คุณผู้ชมครับจากที่มันมีคลิปเหตุการณ์นะฮะ
เยาวชนซิ่งมอเตอร์ไซค์หนีตำรวจในโซเชียล
คุณผู้ชมบางท่านอาจจะได้รับชมไปแล้วแต่ว่าในโซเชียลเองก็เสียงแตกเป็นสองฝ่าย
ว่าตำรวจทำไมต้องทำขนาดนั้นทำไมไม่แค่ตักเตือนหรืออย่างไร
แต่บางคนก็บอกว่าก็สมควรแล้วอะไรแบบนี้นะฮะ
ไปชมคลิปอีกครั้งหนึ่งแล้วให้คุณผู้ชมตัดสินนะฮะ
ว่าคุณผู้ชมนั้นเห็นด้วยกับฝ่ายไหนนะครับ
โรมหลุดโค้งไปอย่างนั้นแหละฮะเยาวชนคนนี้นะฮะ
วัยรุ่นเนี่ยแหละขับรถมอเตอร์ไซค์ขี่ไปเนี่ย
เข้าโค้งก็ถลายออกไปจนหลุดโค้งไปก็บาดเจ็บสิครับ
ตำรวจไล่ตามอยู่นะฮะรถเสียหลักไปชนนะฮะ
ก็ตัวเองก็บาดเจ็บรถก็พังอันนี้คือถนนสาย
วังน้ำใสอำเภอแปลงยาวที่ฉะเชิงเศร้านะฮะ
ทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านพักนะอยู่ที่ตำบลโพรงทองนะฮะ
อำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรีนะฮะไปพบกับตายายของน้องคนนี้
รวมถึงเจ้าตัวเองก็ยังเดินไม่ได้บาดเจ็บเนี่ยนอนอยู่อย่างนี้แหละครับ
เนื่องจากว่าขาหักด้วยแล้วก็แขนขวาเองก็ฉีกขาด
กระดูกก็แตกต้องพักฟื้นต้องสองเดือน
ตอนสิบเอ็ดโมงขี่รถจักรยานยนต์
คันที่เกิดเหตุไปกับเพื่อนหกคันเพื่อจะไปดูการแข่งรถที่
อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเศร้าบ้านอยู่ชนบุรีนะ
ขี่เข้าไปพนมสารคามฉาเชิงเศร้าห่างจากบ้านห้าสิบห้ากิโล
ระหว่างทางตำรวจขี่รถมาเรียกให้จอดแต่เพื่อนเร่งเครื่องหนีไปกันหมดเลย
ตัวเขาก็เร่งเครื่องตามไปแต่ถูกตำรวจไล่ตามคันเดียวเพื่อนหนีไปหมดแล้ว
จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นก็คือหลุดโค้งแล้วก็บาดเจ็บ
สุดท้ายก็เลยต้องยอมให้จับแต่โดยดี ผมไล่ผมมา เจอทางโค้งผมก็ มันก็ เหมือนมันสะบัดผมบังคับไม่อยู่มันก็ตรงไปชนเขาเลย แล้วผมก็ล้ม ล้มปุ๊บแล้วตอนนี้รถยนต์มันมาผมกลัวมันเหยียบผมก็เลย
ขณะที่ยายของน้องคนนี้ก็บอกว่าจริงแล้ว
หลานยายเป็นเด็กดีนะหลานยายเนี่ยไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดเลย
หลังเลิกเรียนก็จะมาช่วยงานที่บ้านทุกอย่าง
ช่วงเช้าเองตื่นมาก็ไปกรีดยางตำรวจไม่น่าจะไล่ตามกันขนาดนี้
เหมือนเป็นการทำเกินกว่าเหตุยายว่าอย่างนั้นนะฮะ
ก็เลยอยากให้ตำรวจนั้นมาเยี่ยมบ้างและรับผิดชอบบ้าง
เพราะว่าตัวเองนั้นก็ตักเตือนหลานไปแล้วเช่นเดียวกัน
สียใจมากบอกแบบนี้บอกว่าไม่ต้องเอานะทีนี้นะลูกก็เลยบอกหลานว่าทีหลังนะลูกขี่รถถ้าตำรวจเขาไล่หนูจอดเลยจอดรถเลยจอดแล้วยกมือไหว้เขา ยกมือไหว้เขาผมจะไปดูอันนู้นผมจะไปดูอันนี้แค่นี้แหละ อืมอย่างที่ยายท่านว่าแหละชาวเน็ตเองก็เสียงแตก

ถ้าน้องคิดว่าผิดจอดดีกว่า
ตำรวจก็คงแค่ว่ากล่าวตักเตือนไปหรือเปล่า
หรืออย่างไรชาวเน็ตเองก็แบ่งเป็นสองฝ่าย
มีทั้งคนบอกว่าตำรวจเองก็ทำเกินกว่าเหตุ
ไล่ตามขนาดนั้นเด็กมันก็กลัวก็ต้องขับหนี

อีกฝ่ายก็บอกว่าก็เด็กไม่ควรจะหนีนะฮะ

เพราะว่าเป็นเยาวชนขับรถแบบนี้มันก็ผิด

ถ้าอายุยังไม่ถึงมีใบขับขี่

ถ้าถึงแล้วสวมหมวกกันน็อกซะแล้วก็เคารพกฎจราจร